ติดตามข่าวอยู่ก็อยากจะรู้สาเหตุ
กรณีครูผู้หญิงที่จังหวัดสะแก้ว

จังหวัดสะแก้วออกมาชี้แจงแล้ว

สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากภาวะ

จากเบาหวานและปอดอักเสบจากแบคทีเรียฮะ

เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมวลชนและโซเชียลมีเดีย
เปิดเผยข่าวของครูเอกชนฉีดซีโนแวคเข็ม๒
ไม่ถึงสัปดาห์ตายคนแรกของสะแก้ว
ว่าโรงพยาบาลอรัญญประเทศได้รายงานข้อมูลการเสียชีวิตของผู้ป่วย
รายนี้นะครับเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปี
อยู่ตำบลบ้านใหม่หนองไซอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา
ซึ่งผู้ป่วยมีประวัติการเข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรก
เมื่อ สิบสี่ มิถุนายนครับหลังจากฉีดแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการ
ครึ่งชั่วโมงก็ไม่พบอาการผิดปกติใดในเข็มแรก
แล้วก็มาเข้าฉีดเข็มที่สองครับ
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาก็ไม่พบอาการไม่พึงประสงค์เช่นเดิม
ต่อมาครับ แปด กรกฎาคมนะครับผู้ป่วยมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ด้วยอาการไข้หายใจไม่อิ่มนะฮะ
แพทย์เอ็กซเรย์ครับแล้วก็ตรวจโควิดสิบเก้านะครับ
ผลไม่พบเชื้อแพทย์วินิจฉัยว่าอาหารไม่ย่อย
ณขณะนั้นต่อมาอาการดีขึ้นก็เลยให้ยาไปรับประทานที่บ้าน
เก้ากรกฎาคมวันถัดมาครับผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยมาก
คราวนี้ก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาฏนะครับ
ซึ่ง คืออาจารย์ท่านนี้มีประวัติป่วยเป็นโรคเบาหวาน
ขณะตั้งคันเมื่อสี่ปีก่อนคือมีประวัติอยู่ที่นี่
แพทย์ได้เอ็กซเรย์ปอดนะครับพบว่าปอดมีลักษณะเป็นฝ้าขาว
แต่ตรวจไม่เจอโควิดสิบเก้านะแพทย์จึงวินิจฉัยว่า
เป็นภาวะฉุกเฉินที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับ
ต่อมาถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศนะฮะ
แรกรับเข้ามาเนี่ยผู้ป่วยมีไข้สูงครับไอแล้วก็เหนื่อยหอบ
วินิจฉัยตอนนั้นบอกว่าภาวะเลือดเป็นกรด
ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันรุนแรง
ที่พบได้ในผู้ป่วยเบาหวานและโรคปอดอักเสบครับ
โดยให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือดนะครับ
มาผู้ป่วยมีอาการหายใจเหนื่อยขึ้นจึงใส่ท่อช่วยหายใจ
กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลาบ่ายโมงนะครับ
ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นแล้วท่านเสียชีวิตเมื่อเวลาบ่ายสอง
เรื่องต้นวินิจฉัยว่าภาวะฉุกเฉินที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง
ปอดอักเสบจากแบคทีเรีย
คุณหมอนะครับหรือว่าในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสะแก้วยังชี้แจงต่อ
บอกว่าสำหรับข้อสงสัยว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีน
หรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
ส่งให้คณะกรรมการวิชาการนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของเขตสุขภาพ
เป็นผู้สรุปถ้าเกี่ยวข้องจริงก็สามารถยื่นคำร้องขอรับ
ความช่วยเหลือเบื้องต้นมาที่โรงพยาบาลหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้
ขณะที่สามีของครูเอ๋นะครับหรือนางสาวกันนิกากระแสสุนทร
เรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องเยียวยาครอบครัวของเขานะครับ
แต่ทั้งนี้ก็ขอให้สรุปให้ได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของครูเอ๋
เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่
เรียกร้องอีกให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบเข้ามาดูแลนะครับ